คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ฮะใหญ่เจอใหญ่
คือรถพ่วงสิบแปดล้อบอกว่าถูกรถเครนเฉียวชน

ทีนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจในการสกัดจับ
เพราะว่าคนขับรถพ่วงบอกว่าคนขับรถเครนมีปืนด้วยนะ
ดังนั้นเลยเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าแล้วก็ตามจับนะครับ
นี่แหละครับรถใหญ่คันนี้แหละฮะสุดท้ายก็ต้องโดนสกัดจับนะครับ
คือทางด้านของตำรวจสพเมืองชนบุรีนะฮะได้พากำลังสกัดจับรถเครนหรือว่ารถเทลเลอร์
หลังจากขับรถไปเฉียวชนรถคันอื่นนะครับ

ตำรวจได้รับแจ้งจากคนขับรถพ่วงนะบอกว่ารถเครนคันนี้
เฉียวชนรถพ่วงในพื้นที่อำเภอบ้านบึง
แล้วก็ยังเฉียวชนรถคันอื่นเสียหายไปด้วยนะครับ
คนขับรถพ่วงบอกแบบนี้เขาก็ตามไล่ล่าเองเหมือนกันนะ
แต่เห็นว่าคนขับรถเครนหรือว่ารถเทลเลอร์ชักปืนขู่ด้วย
ก็เลยกลัวฮะต้องแจ้งตำรวจตำรวจก็สกัดจับได้ที่แยกไฟแดงบ้านบึง
เลี้ยวขวาจะไปกรุงเทพบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีเนี่ยนะครับ
ทีนี้เข้าตรวจสอบในรถก็ต้องควบคุมตัวคนขับไว้ฮะ
นายอนันทวัฒน์คำสะสมอายุสามสิบเอ็ดปี

ทีนี้สอบถามเขาก็บอกเขาจะมาจากระยองนะจะไปสมุทรปราการ
แต่ระหว่างทางถามว่ามีเรื่องกับรถพ่วงสิบแปดล้อไหม
มีจริงครับเพราะว่าขับปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
เพราะรถพ่วงสิบแปดล้อเบรกกระชั้นชิด
พวกผมเนี่ยหัวทิ่มอยู่บนรถเลยส่วนนี้อะไร
ส่วนนี้คือวอหรือวิทยุสื่อสาร
ไอ้ที่คนขับรถพ่วงเห็นว่าผมถืออันนี้ไม่ใช่ปืน

วอสื่อสารซึ่งผมมีอยู่แล้วผมยกเฉย
คนขับรถพ่วงเข้าใจผิดไปเองนึกว่าเป็นปืน

เนี่ยฮะเขาก็บอกว่ารถพ่วงสิบแปดล้อโอ้โหก็ปาดกระชั้นชิดเหมือนกัน

ตามมาก็หัวทิ่มหัวตำนะฮะตำรวจไม่เชื่อว่ามีแค่วอสื่อสารนะ
นี่นี่นี่อะไรคุณ ปืนจริงด้วยฮะ
ตำรวจตรวจค้นในรถเครนรถเทลเลอร์นี้นะฮะพบปืนเก้ามมใส่กระเป๋าไว้
โอ้โหบรรจุไว้อย่างดีเลยนะพร้อมลูกกระสุนหนึ่งนัดนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองชมบุรีครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะทางตำรวจสพเมืองชมบุรีเนี่ย
ก็ เผยกับนักข่าวของเราบอกว่าปืนที่เห็นเนี่ย
เป็นปืนแบงค์กันดัดแปลงใส่กระสุนจริงนะฮะคือปืนไทยประดิษฐ์นะฮะ
ซึ่งได้แจ้งข้อหาคนขับรถเครนรถเทลเลอร์นี้แล้วนะครับ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร

แต่ว่ามีรถทั้งรถพ่วงสิบแปดล้อ
และรถประชาชนได้รับความเสียหายเป็นรถเก่งด้วยนะครับ
ทีนี้ทางประกันก็ตกลงค่าเสียหายกันนะฮะ
ส่วนคู่กรณีระหว่างรถพ่วงสิบแปดล้อกับรถเครนรถเทลเลอร์นั้น
ปรากฏว่าเจ้าของรถคู่กรณีทั้งสองรู้จักกันซะงั้น
ก็เลยตกลงกันได้นะครับ